ส่วนช่วงนี้ไปอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกรวมไปถึงอีกหนึ่งการแข่งขันก็คือ
ก่อนเกมนั้นก็มีกระแสในโลกโซเชียลว่าเจ้าเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินสภาพร่างกายนั้นไม่สมบูรณ์และฝึกซ้อมได้ไม่เต็มที่
หลังจากที่เปิดตัวคบหากับเมพิชชนาธิ์ในช่วงหลังจบศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่
แต่ว่าในช่วงวอร์มอัพครับเจ้าตัวก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มสดใสนะครับพร้อมกับยืนยันว่ายังคงโฟกัสในการเล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่เหมือนเดิมและก็จะมีชื่อเป็นสิบเอ็ดตัวจริงด้วยในเกมนี้ซึ่งหลังจากจบครึ่งแรกนะครับ เมืองทองนั้นตอนนี้ก็นำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลคู่อื่นที่น่าสนใจไปดู
กันหน่อยนะครับวันนี้แข่งขันครบทุกคู่สำหรับศึกไทยลีกครับที่แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับมีทั้งหมด สี่ คู่อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วละครับแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับรองจ่าฝูงตอนนี้ก็นำสุโขทัยอยู่สามประตูต่อสองส่วน ราชบุรีครับนำสุพรรณบุรีอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
และชนบุรีตอนนี้ก็นำเชียงรายอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ